เริ่มติดตามข่าวกับไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
รัฐบาลจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏในรัชกาลที่
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพันศา สิบสอง สิงหาคม สองพัน
ณท้องสนามหลวงอย่างยิ่งใหญ่ครับ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
นำคณะรัฐมนตรีและประชาชนทุกหมู่เหล่า
จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้า
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพันศา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า
ท่ามกลางบรรยากาศแสงเทียนสว่างสวัยจากทุกดวงใจของประสบกรณิกร
ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันพร้อมกับขับร้องบทเพลงสะดุดีพระแม่เจ้า
ซึ่งเป็นเพลงที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในงานวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อย
ปิดท้ายด้วยการเปล่งเสียงทรงพระเจริญกึกกล้องไปทั่วท้องสนามหลวง
ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณร สองร้อยสี่สิบสาม รูป
โดยมีประชาชนที่ต่างพร้อมใจกันสวมเสื้อสีฟ้าซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพไปร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
โดยปีนี้สิ่งของที่นำไปตักบาทส่วนใหญ่เป็นอาหารแห้งนะครับที่เน้นใช้วัสดุจากธรรมชาติไม่ใช้พลาสติก
ทางวัดได้นำสิ่งของที่รับบินทบาทมาทั้งหมดในวันนี้นั้นไปมอบให้แก่สถานสงเคราะห์ต่าง
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า
ขณะที่กองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศทั้งสามเหล่าทัพได้ยิงสลุดหลวงฝ่ายละ ยี่สิบเอ็ด นัด พร้อมกันในเวลา สิบสอง นาฬิกาเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสมหามงคล ซึ่งกองทัพบกโดยกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ ยิงสลุดทางทิศเหนือของท้องสนามหลวงครับ
เทพยิงสลุดบริเวณป้อมวิชัยประสิทธิ์พระราชวังเดิมเขตบางกอกใหญ่ และกองทัพอากาศ โดยกรมท
ต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธิน
ยิงสลุดที่โรงเรียนในเรืออากาศนวมินกษัตริยาธิราชเขตสายไหม
ซึ่งการยิงสลุดในสมัยราชการที่เก้า
เริ่มมีครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพัน
ในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพันศา
และได้ยึดถือปฏิบัติกันมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน

เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา
วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา
การยิงสลุดหลวงเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ
เพื่อแสดงความเคารพแก่ชาติและบุคคลสำคัญของชาติ
ที่ทั่วโลกถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในการยิงสลุดเช่นเดียวกัน
โดยยิงปืนใหญ่ด้วยดินดำหรือดินไม่มีควัน
ในโอกาสสำคัญหรือวันสำคัญของชาติครับ